คุณผู้ชมครับช่วงนี้มาติดตามความคืบหน้ากรณีนักบินของสายการบินนกแอร์
มีการหยุดงานประท้วงจนส่งผลกระทบต้องให้มีการยกเลิกหลายเที่ยวบิน
ตั้งแต่ช่วงบ่ายสามที่ผ่านมาจนถึงณตอนนี้และมีผู้โดยสารได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมาก
เราต่อสายไปสอบถามกับคุณพาธีสารสินนะครับเป็นประธานเจ้าที่บริหารของสายการบินนกแอร์
สอบถามถึงสาเหตุที่เกิดขึ้น ตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีครับ สวัสดี

คุณพาธีครับสาเหตุของการที่นักบินมีการหยุดงานประท้วงในวันนี้เกิดขึ้นจากสาเหตุใดครับ
คือผมเองยังไม่ได้คุยกับนักบินเองเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเองยังไม่ทราบสาเหตุจริงๆว่าเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าเขาไม่ได้พูดอะไรมาก่อนนะฮะแต่ว่าที่สันนิษฐานได้เลยชัดเจนก็คืออย่างนี้ครับ

เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ทำมาระยะสี่เดือนห้าเดือนที่ผ่านมา
เราเองเนี่ยยังไม่ถึงมาตรฐานแล้วต้องแก้อย่างไรนะครับครับ
ซึ่งเราคิดว่าน่าจะผ่านนะครับ
ที่เขากลับมาดูเขาก็กลับมาบอกว่า
ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นนักบินที่ดีเนี่ยเนี่ย
มันยังไม่เข้ามาตรฐาน และคิดว่าไม่สามารถทำได้ เพราะว่า
ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ทำในสัปดาห์ที่ผ่านมานี้
เพื่อให้ได้มาตรฐานตรงจุดนี้แล้วก็เปลี่ยนคนนะครับ
มามาทำตรงนี้แทน ซึ่ง ผมคิดว่าไอ้ตรงจุดนี้เองเนี่ยมันก็เลยทำให้พวกเขาพอใจอืมค่ะ
ซึ่งก็อยู่มีประมาณสิบกว่าคนนะครับที่เป็นแบบนี้นะครับ
แล้วก็มันทำให้ถึงได้ให้ถึงปัญหามันเกิดขึ้นในวันนี้
แล้วก็เขาเลือกวันนี้เป็นประท้วงเพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์
ซึ่งเป็นวันที่ผู้โดยสารเยอะที่สุดและมีปัญหามากที่สุดอย่างที่เราเห็นกันอยู่ อื
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ถือว่าเขาก็ทำให้บริษัทเราเสียหายเยอะพอสมควรเลย
คุณพาธิครับแปลว่านักบินที่ที่มาประท้วงนี่ก็คือเป็นทางด้านของการบริหารจัดการ
ไม่ใช่นักบินที่ที่เป็นคนทำหน้าที่ขึ้นบินเหรอคะ?
ซึ่งทำให้มันถูกมาตรฐานเพราะว่าภายในเดือนวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนานี้นกแอร์เนี่ยจะถูก audit ใหญ่
นั่นหมายความว่าเราจะเป็นถ้าเป็นบริษัทที่สองของประเทศไทยนะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญมาก
เราถึงต้องมีการเปลี่ยนแปลงให้มันเหมาะและมาตรฐานเราต้องขึ้นให้ได้ค่ะ
ก็ไม่สามารถที่อยู่ในหน้าที่ตรงนั้นนะครับ
แต่ถ้าเขายังบินได้อยู่ก็ยังบินได้อยู่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ
แต่ว่า management ทำไม่ได้เราก็ไม่ให้ทำครับ
คุณพาธีทีนี้การแก้ปัญหาสถานการณ์เฉพาะหน้าในตอนนี้ล่ะคะ
การแก้ปัญหา ชี้แจงให้ผู้ โดยสารค่ะเป็นยังไงคะ โอเคการแก้ปัญหา
คือการแก้ปัญหาของนกสายการบินนกแอร์นะครับ
เราไม่ใช่เป็นครั้งแรกที่เราเจอปัญหาแบบนี้นะครับ
ในด้านของเจอน้ำท่วมก็แล้วเจอจากเครื่องคอมพิวเตอร์ล้มก็แล้ว
สิ่งต่างนานาให้ได้หมดทุกอย่างที่เราคิดว่าน่าจะพอใจกับผู้โดยสารเอง
เขาได้เลือกวันนี้เพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ

แล้วเขาเองก็บอกเขาเต็มจริง
เราจัดรถให้คุณบินวิ่งเข้ากรุงเทพได้อันที่หนึ่ง
ข้อที่สองคือเราจัดให้คุณอยู่โรงแรมก่อนก็ได้คืนนึง

อันที่สามคุณสามารถ refund เงินได้ด้วยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ค่ะ
จำนวนทั้งหมดเลยได้หมดเลยนะครับ แล้ว ไอ้ตรงนี้คือเราเราทำตามมาตรฐานของจริงอะครับ ค่ะอืม ค่ะ
ว่าความเป็นจริงที่หลายคนยังไม่ยังยังไม่พอใจ
หลายคนบอกว่าแล้วทำยังไงแล้วฉันอยากจะไปฉันไม่ได้อยากอยู่ที่นี่ ก็ อืม
เผอิญเนี่ยสายการบินอื่นเขาเต็มด้วยในวันนี้นะครับ อืม
นั่นก็เป็นอะไร ที่เราค่อนข้างจะคับคับ คับแค้นใน ใจ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า นักบินของเราเองซึ่งใช้หม้อข้าวของเราเอง

แล้วปัญหาพรุ่งนี้จะกลับมาสามารถบินได้
ไฟล์ทบินตามแพลนได้เหมือนเดิมทุกสายการบินไหมครับ
ว่าวันนี้ยังคงตกค้างอยู่พรุ่งนี้เราจะแก้ไขปัญหาวัน
ก็นี่แหละครับคือสิ่งที่เราได้ทำทั้งวันทั้งบ่าย
ช่วงนี้เรามองแค่วันนี้ไม่ได้เราต้องมองพรุ่งนี้และมะรืนนี้ด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นเองตอนนี้เราเองก็ได้คุยกับสายการบินอื่นด้วย
ว่าเราจะสามารถ transfer ผู้โดยสารไปยังไงยังไง
เราก็ตั้งระบบการบินไทยเข้ามาช่วยไทยสมายเข้ามาช่วย
ไลออนก็ยังเข้ามาช่วยนะครับต่างๆนานาที่ทำให้เราเนี่ยอย่างน้อย
Meet uh, the qualify เอ่อในด้านของการที่จะช่วยเหลือผู้โดยสารทั้งหลาย
ทีนี้ตอนนี้มีผู้โดยสารจำนวนมากนะคะที่ต้องการคำตอบ
หรือว่าคำชี้แจงจากความขัดข้องที่เกิดขึ้น

คุณสุริยภาก็อยู่ที่สนามบินแล้วเพื่อชี้แจง
คืออะไรที่มันเป็นจริงเราทำได้ครับอะไรที่ทำไม่ได้จริงๆ
เพราะว่ามันเหตุสุดวิสัยเพราะเราไม่ไม่ไม่สามารถเนี่ย
เราก็สามารถบอกได้ว่าความจริงว่ามันทำไม่ได้จริง

เราเองอยากให้ผู้คนนี้กลับบ้านมีความสุข
แต่แบบนี้ก็คือว่าถ้าเรามีนักบินที่แบบนี้แล้วก็
ต้องถามคำถามเองว่าเราควรมีนักบินแบบนี้อยู่ที่บริษัทของเราหรือเปล่านะครับ ครับ
คำถามสุดท้ายครับถ้าเกิดว่าผู้โดยสารที่ได้รับผลกระทบในวันนี้
จะได้รับการชดเชยช่วยเหลือจากสายการบินทั้งหมดทั้งมวลอย่างไรบ้างครับคุณพาธีครับ

ตรงจุดนี้ที่เราสามารถทำได้นะครับ
แม้กระทั่งเราอาจจะให้ตั๋วฟรีอีกก็ได้นะครับ

อันนี้คือ ตาม demand เลยเราอาจจะ compensate ด้วยตั๋วฟรี ค่ะ
คนละใบด้วยก็ยังได้เลยนะครับ ครับ
ให้ผู้โดยสารติดต่อกลับที่ไหนได้บ้างครับ
ให้คุยกับคุณสุริยาภาซึ่งอยู่ที่ location เลยนะครับ
หมายถึงตอนนี้ให้ไปคุยที่บริเวณเคาน์เตอร์หรือว่าห้องจำหน่ายตัวของนกแอร์ได้เลยใช่ไหมฮะ
คุณสุริยภาตอนนี้อยู่ที่สนามบินอยู่นะครับ
จุดไหนผมไม่แน่ใจรู้สึกจะอยู่กับคุณเพชรซึ่งเป็นผอการท่าอยู่นะครับ ก็สามารถคุยกับแกได้เลยนะครับ ค่ะ ครับครับ ได้ครับขออนุญาตตรวจสอบคุณพาที

คุณพาธีสารสินนะครับประธานเจ้าที่บริหารของสายการบินนกแอร์
แล้วก็ต้องมีการตรวจสอบกันต่อไปวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้จะมีการตรวจสอบใหญ่
ให้ไปตรงกับมาตรฐานของเอซ่าหรือว่าของยุโรป
เพื่อให้เป็นสายการบินที่มีมาตรฐานต่อไปนะครับ